ส่วนอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์

โอ้โหดูสิครับ

รถที่มาทางตรงรถคันติดกล้องเอาไม่อยู่เบรกไม่อยู่

นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันที่ไปชนรถกระบะสีฟ้าคันนี้นะคะ

จากนี้มีคนนั่งมาด้วยนะคะสี่คน
เขาวิ่งไปตามถนนสระบุรีหล่มศักดิ์ค่ะ
จุดนี้ใกล้จะถึงจุดยูเทิร์นหน้าโรงเรียนบ้านเกาะแก้ว
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
จู่รถกระบะสีฟ้าคันที่ขับอยู่ด้านหน้านี่แหละค่ะ
เปลี่ยนจากเลนกลางมาเลนขวาแบบกระทันหัน
และลักษณะคือขวางกลางถนนเลยค่ะ
นายมณพขี่มาตามตามทางชิดขวาตามปกติเนี่ยค่ะ
เขาบอกเบรกไม่ทันพุ่งเข้าชนกลางลำเลย
หลังเกิดเหตุตำรวจสพศรีเทพเข้ามาตรวจสอบอุบัติเหตุ
พบรถกระบะอีซูซูสีฟ้าคันที่เลี้ยวกลับรถกระทันหัน
ประตูฝั่งคนขับยุบได้รับความเสียหายทั้งบานค่ะ
ในรถมาด้วยกันสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนอีซูซูสีเทาคันที่ไปชนเขาเนี่ยนะคะ
หน้ารถพังค่ะได้รับความเสียหาย
และมีลูกชายกับเพื่อนของนายมณพซึ่งเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บด้วย
เพราะดีไม่มีใครได้รับอาการสาหัสสักคนนะคะจากอุบัติเหตุครั้งนี้
ตำรวจบันทึกรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ
พร้อมภาพจากกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้เป็นหลักฐาน
และจะได้ตรวจสอบคนขับรถทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ